ใช่ครับก็คือผมกับคุณจอนนี่ร่วมหุ้นกันทำรายการนี้
แล้วก็เชิญคุณชาคริสไปเป็นพิธีกร
เมื่อวานนี้ไหนก็เปิดรายการของเขาไปแล้วเนี่ยนะฮะ
คุณชาคริสก็ได้สัมภาษณ์เปิดใจกับสื่อมวลชนถือว่าเป็นครั้งแรก
ไม่มีใครตามตัวชาคริสได้ตั้งแต่มีข่าวถูกต้องไหม

ที่รายการทางของช่องเจ็ดบ้างอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่เจอ

เขาบอกเขาบอกว่าพี่หนุ่มสั่งเก็บตัวไว้

คือถ้าเกิดมันจำเป็นที่ต้องแถลงข่าวเปิดรายการเนี่ยผมก็ต้องอยู่อยู่แล้ว

ผมสบายพี่ผมแบบเราเพื่อนกันอะไรอย่างนี้พี่น้องกัน

แบบแค่บอกว่าตอนนี้ชีวิตก็คือทำงานให้มันเยอะ
มันแค่สถานภาพเคยมีคู่ก็ไม่มีแค่นั้นเอง

มีโอกาสไปงานศพพ่อคุณนิดแล้วก็พอดีไปเจอวุ้นเส้น
ทางด้านของคุณชาคริสเขาก็เปิดว่าถามถึงสถานภาพตอนนี้โสดหรือไม่โสด

แต่ถ้าถามถึงสาเหตุการหย่าร้างมันเป็นเรื่องของเวลา
และภาระที่ต้องรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่าง
เลยทำให้ชีวิตกระตุกกระตักนะฮะ

เรื่องการตัดสินใจหย่าเราคุยกันมาเป็นปี

เราก็เลยตกลงว่ามันเป็นการตัดสินใจของคนสองคน
ถามว่ายังรักไหมแน่นอนก็ยังรักกันอยู่นั่นแหละ

คนก็ถามว่าการจบกันของระหว่างชาคริสวุ้นเส้นจะจบไปได้ดี
ใช่ครับแต่ก็ยังเป็นห่วงและคิดถึงเขาเสมอ
เพราะเขายังจะอยู่ในใจเราตลอด

ตอนนี้ก็โทรหา คุยกัน แท็กรูป หากัน เดี๋ยวใกล้ๆก็จะสลับ น้องแองจี้นะ คะ

ทุกสามเดือนเดือนนึงอะไรอย่างนี้ เป็นข่าวเหลือเกิน
เรื่องมือที่สามเนี่ยมาเกี่ยวข้องไหม
ไม่มีครับมันไม่มีทางที่จะมีใครหรอก

นั่นยิ่งแล้วใหญ่เลยครับผมขำมากกว่า
อย่างที่บอกว่าเราทำอะไรไม่ได้เวลานั้นคือ
แล้วแต่คนเข้าใจคนที่เรารู้จักเขาก็รู้กันหมดอยู่แล้ว
ก็แค่นั้นเองทุกวันนี้ยังรอวุ้นเส้นอยู่ไหม
สำหรับผมเราก็ไม่ได้ไปไหนเขาก็ยังอยู่ไม่ได้หนีไปไหนเลยล่ะ
โอเคนะฮะคือจริงเขาก็ตอบดีอะ
จริงแล้วคนเราเนี่ยถ้าเลิกกันไม่จำเป็นที่จะต้องเกลียด
นะฮะคือบางทีมีความรู้สึกดีต่อกันนะฮะ